ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับ
เรื่องของการเลือกตั้งสอสอนะฮะทุกพักก็ลงพื้นที่กันอย่างขยันขันแข็ง
ใช่ค่ะ ก็แน่นอนว่าก็มีหลายพรรคที่สอบถามไปยังพรรคพลังประชารัฐ
ว่าเออพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นแคนดิเดตนายกของพักเนี่ย
ไม่มาร่วมดีเบตบ้างเหรอนะครับล่าสุดพักพลังประชารัฐนะครับ
ให้ฝ่ายกฎหมายของพักยื่นหนังสือสอบถามไปยังกรกตว่า
พลเอกประยุทธ์ในฐานะแคนดิเดตนายกของพักเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง
จะช่วยพักในรูปแบบไหนได้บ้างจะเป็นการหาเสียง
หรือขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นนายรัฐมนตรี
ยังเป็นหัวหน้าคณะคอสชอยู่ เรื่องนี้นายวิศนุเครืองาม
รองน้ำมนตรีฝ่ายกฎหมายมีความเห็นว่ากฎหมายยังคลุมเคลือนะครับ
ถ้ากรกตบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไปดีเบตได้ เจ้าตัวก็ต้องระมัดระวังคำพูด
ควรจะพูดเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของตัวเองอย่างเช่นสิ่งที่เคยทำในอดีต
ทำอยู่ปัจจุบันและหากได้เป็นนายกจะทำอย่างไรต่อไป
และไม่ใช่สมาชิกพักพลังประชารัฐ
ก็จะคนละสถานะอย่างคุณอภิษฎเนี่ยเขาเป็นแคนดิเดตนายกและเป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
คุณหญิงสุดารัฐเป็นสมาชิกพักเพื่อไทยอ่า
แกนนำพักเป็นคันดิเดตนายกแต่อาจารย์วิศนุบอกว่า
ประธานกรกตบอกว่าตามระเบียบการหาเสียง
กำหนดให้ผู้ที่ร่วมดีเบตในเวทีของกรกตได้
คือบุคคลที่อยู่ในบัญชีรายชื่อนายรัฐมนตรีของภักดิ์
หัวหน้าพักและสมาชิกพัก
และยืนยันว่ากรกตไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันใคร
ใครก็อยากดูใครก็อยากเห็นใครก็อยากฟัง
แต่ว่าปัญหาว่ามันเกิดข้อจำกัดขึ้นกับคนบางคนหรือไม่
เช่นพลเอกประยุทธ์อย่างที่ผมเรียน

นั่นเป็นเพราะกรกตเขาบอกมาว่าทำได้
ถ้ากกตไม่บอกแต่แรกผมก็ไม่เชื่อว่าจะ
จะมีใครกล้าเอาไป

หนึ่งหัวหน้าพักการเมือง
สอง สมาชิกพรรคการเมือง
สามบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ ผมพอก่อนได้ไหมครับนะฮะ
คือเราคงไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเกาะป้องกันนะครับ
เราหน้าที่ทำหน้าที่ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งแล้วก็เป็นกลางนะครับ
ทีนี้ถ้าจะพูดถึงเวทีดีเบตหรือว่าการประชันวิสัยทัศน์กันเนี่ยนะคะ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์มองว่า
อยากจะให้เวทีดีเบตมีมาตรฐานเหมือนในต่างประเทศ
ส่งเสริมให้คนที่อาสามาทำงานให้ประชาชนได้พูดคุยกันในรูปแบบที่สร้างสรรค์
ว่านักการเมืองที่สื่อสารข้างเดียวประชาชนจะไม่ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน
ไม่มีการนำข้อมูลมาเปรียบเทียบหรือหักล้างกัน
ส่วนพักอนาคตใหม่มีหลายประเด็นค่ะ
มาดูประเด็นแรกกันก่อนนายศรีสุวรรณจัญญาเลยค่ะ
ที่การสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยไปยื่นหนังสือถึงกรกตนะคะ
ให้พิจารณาส่งสารรัฐธรรมนูลยุบพักอนาคตใหม่
ประเด็นก็คือเว็บไซต์ของพักที่มีการเผยแพร่ประวัติของหัวหน้าพักค่ะ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจที่มันมีความคลาดเคลื่อนไม่เป็นความจริงเนี่ย
ทางนายศรีสุวรรณบอกว่ามันเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
คือปล่อยให้เว็บของพักนำเสนอข้อมูลนี้นานกว่าห้าเดือน
นายธนทรไว้ว่าเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมด้วย
แต่ว่าความจริงแล้วเขาเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัด
แล้วก็เพิ่งแก้ไขประวัติตรงนี้ก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตแล้วก็ไปยื่นนะครับ

ก็คือมีช่วงเวลาที่มีข่าวเรื่องนายธนทรกับกรรมการบริหารพัก
จะต้องไปพบอายการสูงสุดตามที่ถูกคอสชแจ้งข้อกล่าวหาให้ตำรวจดำเนินคดีเอาไว้
กรณีไปไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วก็กล่าวหาพาดพิงคอสชว่าใช้พลังดูด
ค่ะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ใช่ก็โอ้โหพอคนรู้ข่าวก็มีแฮชแท็ก save ธนาธรเนี่ย ขึ้นติดอันดับในทวิตเตอร์
แล้วอยู่ดีก็ถูกถอดจากทวิตเตอร์ออกไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะว่าทวิตเตอร์เขาจับได้ว่าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยไปใช้วิธีในการปั่นแฮชแท็กหรือเปล่า

เรื่องนี้โฆษกพักอนาคตใหม่ออกมาชี้แจงนะครับ บอกว่าเรื่องที่แฮชแท็ก save ธนาธรถูกถอดจากทวิตเตอร์เนี่ย
ไม่ทราบสาเหตุที่ถูกถอดว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
แต่ยืนยันว่าพักไม่เคยปั่นกระแสหรือปั่นข้อความในโลกออนไลน์
แต่เป็นเพราะได้รับความนิยมจากคนจำนวนมาก
ที่ต้องการให้กำลังใจนายธนทรกับพักอนาคตใหม่
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นายธนทรและกรรมการบริหารพักอีกสองคน
จะเดินทางไปสำนักงานอายการสูงสุดอย่างแน่นอน